คุณผู้ชมตามกันต่อสำหรับกรณีของน้องบอสนะคะ
ที่ไปพบเสียชีวิตใส่เสื้อยืดแต่ว่าเปลือยท่อนล่างอยู่ที่อุทยานแห่งชาติสุด
อยสุเทพปุ๋ยค่ะล่าสุดผลชนะสูตรออกมาแล้วนะคะ
ไม่พบบาดแผลที่ถูกทำร้ายจนถึงขั้นจะทำให้เสียชีวิต
แต่ว่าในผลชนสูตรเนี่ยคุณหมอลงความเห็นไว้ว่ามีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ
แล้วนายวรพฤษเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าไม่ใช่แค่เขาที่ใช้สารเสพติด
แต่เขาและบอสร่วมกันใช้สารเสพติดแบบฉีดเข้าเส้นแต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นสารเสพติดประเภทไหนนะคะ
แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นความโศกเศร้าเสียใจของคนเป็นแม่นะคะ
แม่น้องบอสค่ะมารับศพลูกชายทั้งน้ำตาเลยนะคะ
เนี่ยค่ะ นางนภัสนันมังคลาดวัยห้าสิบปีค่ะมารับศพน้องบอสที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
คุณแม่ก็มารับศพจุดทูบด้วย บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าอะนะคะ
มีญาติญาติแล้วก็มีเพื่อนร่วมรุ่นในคณะเทคโนโลยีการประมงมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็มากับคุณแม่ด้วย
คุณแม่เนี่ยจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ด้านหน้าหน่วยรักษาศพให้ดวงวิญญาณลูกชายกลับบ้านค่ะ
กู้ภัยก็นำศพน้องบอสที่บรรจุอยู่ในโลงขึ้นรถของกู้ภัยสมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่นะคะ
นำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดในพื้นที่ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราด
ผู้สื่อข่าวเราก็พยายามที่จะสอบถามเรื่องความคืบหน้าคดีกับคุณแม่ค่ะ
แต่คุณแม่บอกว่าแม่ยังไม่ขอพูดอะไรตอนนี้เพราะว่าแม่ยังทำใจไม่ได้แม่เสียใจมาก
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาศพลูกกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
คุณแม่ก็ขึ้นรถแล้วก็รถก็ออกไปเลยนะคะน่าจะถึงจังหวัดตราดตีสามคืนนี้แหละค่ะ
พันตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุนีผู้กำกับการสภช้างเผือกนะคะให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
สำหรับผลชนสูตรพลิกศพเนี่ยออกมาแล้วค่ะ
คุณหมอโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่รับรองการเสียชีวิตเบื้องต้นว่าเกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะ
พบบาดแผลเล็กน้อยแต่ไม่พบร่องรอยของบาดแผลจากการถูกทำร้ายจนเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิต
และพบโครนที่บริเวณหน้าผาก เบื้องต้นเนี่ยทางคุณหมอก็ชี้แจงผลชนสูตรให้คุณแม่น้องบอสฟังไปแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่ก็เก็บหลักฐานต่างที่พบที่ตรงจุดเกิดเหตุเอาไว้หมดแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งไปนะ
ทั้งเรื่องการเกิดอุบัติเหตุหลงป่าเรื่องการเสพยาเสพติด
การถูกวางยาหรือการถูกทำให้เสียชีวิตแล้วเอาศพมาทิ้งเอาไว้
เพราะว่านายวรพฤษเนี่ยอย่างที่บอกว่า วันนั้นเนี่ยที่เจอศพน้องบอสเนี่ยเขาก็ให้การกับตำรวจว่าเขาใช้ยาเสพติด
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาใช้คนเดียวซึ่งเขาก็โดนแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดไปแล้วแล้วก็ส่งตัวไปบำบัด
แต่ล่าสุดได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเขาบอกว่าไม่ใช่เขาคนเดียวแต่เขากับบอสร่วมกันใช้สารเสพติดแบบฉีดเข้าเส้นเลือด
ตอนนี้ยังไม่ชัดตำรวจว่ายังไม่ชัดว่าจะเป็นไอซ์เป็นเฮโรอีนหรือว่าเป็นสารเสพติดประเภทไหน
ตอนแรกเนี่ยความตั้งใจทั้งคู่คือจะชวนกันไปเที่ยวที่อำเภอแม่ริม แต่เปลี่ยนใจมาเที่ยวที่สะพานขาวหรือว่าสะพานห้วยแก้วตรงนี้แทนนะคะ
สำหรับกรณีของน้องบอสเนี่ยต้องรอเรื่องของผลชันสูตรอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งว่าในร่างกายน้องเนี่ยมีสารเสพติดหรือเปล่าตามที่นายวรพจน์กล่าวอ้าง
ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเก็บ ดี เอ็น เอ ของวรพจน์เอาไว้แล้วนะคะเพื่อมาตรวจหา ดี เอ็น เอ แฝงในตัวน้องบอสด้วยแล้วก็จะตรวจเรื่องภาพกล้องวงจรปิดในเส้นทางจุดเกิดเหตุว่า มีผู้ต้องสงสัยขับรถผ่านไปผ่านมาตอนที่ทั้งสองคนเข้าไปเที่ยวหรือเปล่าครับ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางน้องบอสด้วยนะฮะ เพราะ ว่า บอสเองก็ไม่สามารถจะมาชี้แจงอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้แล้ว ตอนนี้ก็มีแค่ปากคำของนายวรพจน์ เพื่อนที่ไปกับเขา ใช่ ค่ะ อืมค่ะ
ก็ต้องให้ตำรวจเนี่ยไปสอบสวนขยายผลจนให้สิ้นสงสัยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบอสถึงไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตรวจสอบ พื้นที่ในบริเวณนั้นนะครับ
ที่น้องบอสหายตัวไปแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่เนี่ย
คือในสังคมออนไลน์ตอนนี้ก็พูดถึงกันเยอะนะฮะ
นี่ฮะคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวเราก็ไปตรวจสอบนะฮะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานห้วยแก้วหรือสะพานขาว อยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะครับ สะพานขาวตรงนี้ชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็โลกออนไลน์เขาบอกว่า
เป็นจุดนัดพบของกลุ่มวัยรุ่นผู้ชาย ลักษณะชายรักชายนะฮะ
จะมานัดหมายกันมาเล่นน้ำตกแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงแถวด้านล่างจะเป็นอย่างนี้
บางคนก็มาแอบลักลอบมีเพศสัมพันธ์กันก็มี
เพราะเป็นพื้นที่ลับตาคนเป็นผืนป่ามีน้ำตก
เราไปตรวจสอบตามข้อมูลจากคำบอกเล่าของชาวบ้าน

ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยืนยันว่าที่นี่เนี่ยมีกลุ่มผู้ชายเนี่ย
นัดเจอกันบ่อยมีอยู่หลายจุดนี่ฮะ
ตรงนี้ไปเจอพวกเศษของพวกถุงยางซองถุงยางอนามัยอะไรพวกนี้ก็มี
สงสัยก็คงจะลักลอบเข้ามาโดยเจ้าหน้าที่ไม่เห็นนะนะ
คือเหมือนชาวบ้านเขาใช้คำว่าจุดเนี้ยคนก็คือชอบมาอัลดอร์ใช้คำนี้
เนี่ยฮะซองถุงยางอนามัยที่ฉีกไปแล้วใช้แล้วก็เยอะแยะไปหมดนะครับ ค่ะ
มีจุดหลักอยู่สองสามจุดที่ชาวบ้านบอกนะครับ
จุดแรกก็คือสะพานขาวนี่แหละสะพานห้วยแก้ว
ใกล้กับจุดที่น้องบอสหายตัวไปแล้วก่อนจะพบเป็นศพนะฮะ
น้องบอสเนี่ยศพเจอห่างจากสะพานห้วยแก้วห้าร้อยเมตร
ซึ่งมันมีเส้นทางเดินลงไปใต้สะพานได้
แล้วคาดว่าต้องมีคนเดินลงมาบ่อยด้วย
เพราะหลายสิ่งหลายอย่างมันเจอที่เนี่ยเกลือนไปหมด
ขนาดร่องรอยการก่อกองไฟยังมีอะ
ขวดเหล้านี่มีกระจัดกระจายเต็มไปหมด
โดยเฉพาะฝั่งที่ไปเจอศพน้องบอสเนี่ยเป็นทางเดินแบบเดินเท้าได้เลยนะครับ
เหมือนกับมีคนเดินผ่านบ่อยด้วยนะแล้วก็มีลานเป็นหินกว้างอย่างนี้ด้วย
ห่างคือตรงเนี้ยถ้าเดินเข้าไปสักสามสี่ร้อยเมตรเนี่ย
คุณปียชาติบอกว่าผมเดินมาเนี่ยพี่ ได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมา
บนสะพานห้วยแก้วอะมันมีเสียงน้ำไหลตลอดอืม
เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่า วรพฤษบอกว่าบอสบอกจะไปตามคนที่มาแอบถ่ายอะไรไม่รู้
แล้วหลงป่าไปจนหาไม่เจอเนี่ยค่ะคือมันคงไม่หลงอะ มันดูหลงยากใช่ไหม
ก็ได้ยินเสียงรถอยู่ตรงนั้นได้ยินเสียงน้ำอยู่ตรงนี้
มีทางเดินที่เดินได้ตลอดคงไม่ใช่การหลงป่า
แต่มันเกิดอะไรขึ้นกับบอสถึงมาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวตำรวจต้องสืบสวนขยายผลต่อ จุดที่สองนะฮะ ค่ะ
บริเวณน้ำตกวังบัวบานผาเงิบ อยู่ทางขึ้นดอยสุเทพก่อนถึงสะพานห้วยแก้ว
จุดนี้มีลานจอดรถมีสารานั่งพัก
ชาวบ้านบอกว่า กลุ่มวัยรุ่นผู้ชายเนี่ยเขาก็มากันบ่อย
เดินเข้าไปข้างในเนี่ยมีสาราจุดชมวิวอยู่สองหลังนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยฮะตรงเนี้ย บรรดาหนุ่มเนี่ย
เขาจะนัดพบป่ากันใต้ถุนสาราชมวิวนะใต้ถุนนะ
ข้างบนเป็นสาราข้างล่างเนี่ยเป็นใต้ถุนพื้นดินโล่ง
มันรับตาคนเลยนะแวะเวียนกันมาบ่อย
คือแถวนี้เนี่ยเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ
คุณปียชาติลงไปดูเนี่ยนี่เห็นไหม
กางเกงรองเท้าเสือรองนั่งถ้วยชาม
คือมันมีเยอะแยะไปหมดนะฮะ

ตั้งแต่เย็นค่ำอยู่จนค่ำมืดอะนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามออกตรวจตราตลอดนะ

โอ้โหกำลังเจ้าหน้าที่เองก็น้อย

แต่จุดนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่า
พวกที่มาทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมเนี่ย

เห็นไปเจอกันไปคุยกันนั่งเล่นพักผ่อน

พวกวัยรุ่นพวกนั้นครับ

ครับ คือบริเวณแถวนั้นคือมันก็จะเป็น
จุดที่รับตาคนอยู่พอสมควรใช่ไหม

บางคนเขาก็ไปพักผ่อนแบบ

นั่งพักผ่อนรีแลกกันเล่นเนี่ยบางคนอาจจะมีประสงค์อะไรประมาณนั้นก็

ตรงจุดนี้นี่มีตำนานนะฮะ
ตำนานก็คือหญิงสาวชาวเหนือเนี่ย
ผิดหวังจากความรักจากหนุ่มเมืองกรุง
เธอมากระโดดน้ำตายที่นี่
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่ามีอาถรรพ์หรือเปล่า

มีคนมาจมน้ำตายหลายสิบศพเหลือเกินนะ

ในช่วงฤดูน้ำป่าไหลหลากอยู่บ่อย
จากการตรวจสอบพบว่าน้ำตกวังบัวบาน
จะมีต้นไสที่เป็นต้นไสใหญ่นะครับ

นี่ฮะท่านผู้ชมครับซึ่งชาวบ้านเชื่อว่า
มีเจ้าแม่วังบัวบานสิงสถิตอยู่ที่นี่
เพื่อปกปักรักษาผืนป่าบริเวณนี้
เขาก็จะเอาผ้าเจ็ดสีมาพันไว้รอบต้นด้วยนะฮะ
ยังมีพวกพวงมาลัยนะครับมีทูบมีเทียนอยู่ที่นี่เลยนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาจะมาไหว้กันบ่อย
อย่างล่าสุดมาไหว้ก็คือตอนที่หาน้องบอส

ห่างจากวังบัวบานขึ้นไปสักสองร้อยเมตร
จะมีกู่ลัวะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยครูบาศรีวิชัยนะครับ
ที่สร้างขึ้นตรงทางขึ้นดอยสุเทพเมื่อปีสองสี่เจ็ด
หลักฐานก็คือรอยมือของครูบาศรีวิชัยนะฮะ
ประทับไว้บนแผ่นหินบริเวณผาเงิบ
อยู่ใกล้ใกล้กับกู่รั้วนี่ตรงนี้นะฮะ
ก็เป็นพื้นที่ที่เราไปสำรวจมา

หลังจากมีข่าวของน้องบอสกับนายวรพฤษ
หรือว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเออพื้นที่แถวนี้เนี่ย
กลางค่ำกลางคืนก็มีคนมามั่วสุมอยู่เยอะนะ
ก็จริงดิฉันก็อยากให้ความเป็นธรรมกับเจ้าแม่ด้วยนะคะ

เพราะว่ามันก็มีหลายประเด็นที่มันก็ยัง

แต่ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของที่ลานอนุสวรีครูบาศรีวิชัยค่ะ

รรพ์มันต้องเป็นอาถรรพ์ผืนป่าแน่เลย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เดินหาอยู่สองวันสองคืน
วนหาอยู่แต่จุดเดิมยังไงก็ไม่เจอร่างน้องบอสสักที
พอคุณแม่มาจุดทูปอีกวันเท่านั้นแหละ

ตอนแรกเนี่ยคำให้การของวรพฤษเนี่ย
บอกสมมุติบอกให้เจ้าหน้าที่บอกวิ่งไปทางขวา

ทีนี้เขาบอกว่าป่าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย

รุคเทวดาเนี่ยก็อาจจะไม่พอใจ
แล้วมันก็เลยอาจจะเกิดเป็นอาถรรพ์อะไรอย่างนี้

ตรงนี้ชาวบ้านหลายคนเป็นอู้กันก็เจ้าว่าเป็นความเชื่อที่ว่า
แบบเป็นอาถรรพ์เป็นอย่างก็ จะ อู้กันมาอยู่เจ้า ว่ามัน มันเป็นป่าน้องป่ามันป่าสมบูรณ์น่ะ คนเขาไปแอลเล่นไปเนี่ยของดีเขาไป เจ้าตีบเจ้าตั้งอย่างบังหูบังตาบังป้า ขนาดเราอยู่ใกล้ๆกันทางแค่ห้า

หาบอกว่าใช้เวลาถึงสามวันก่อน

ผืนป่าทุกที่เนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง

ถ้าเข้าไปดีมันก็ไม่เกิดปัญหาหรอก

แล้วก็ไปเปลือยกายอะไรอย่างนี้กับวัยรุ่นที่เขาทำทำกันอะ
ก็อาจจะทำให้เจ้าป่าเจ้าเขาไม่พอใจ
บางตาทำให้หาไม่เจอหรือเปล่า จะทำอะไรต่ออะไรไม่นึกถึงสิ่งที่เป็นวิถีชีวิตของคนที่นับถือมาแต่อดีต อาจจะไป
ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่บังควร หรือรู้เท่าไม่ถึงการ แต่สำคัญที่สุดคือจิตตก ถ้าคนคนนั้นจิตอ่อนหรือจิตตกขึ้นมาเนี่ย

เมื่อจิตตกแล้วถูกครอบกรรมแล้ว

มันก็จะมันจะบังหูบังตา

เราเรียกว่าหลงป่า
หลงป่าเพราะวิถีชีวิตอย่างนี้